ถามแบบนี้ค่ะว่าถ้าคุณผู้ชมเดินผ่านสระน้ำขนาดใหญ่ลึกกว่าเจ็ดเมตร

มีรถกระบะจมอยู่ที่ก้นบ่อ
พอเจ้าหน้าที่ลากขึ้นมาได้

นี่เหรอ โอ้โห คันนี้ค่ะ สอง
ศพติดคาอยู่ที่เบาะหลังค่ะ

ญาติประกาศตามหาตัวตั้งแต่สามธันวาคมแล้ว
เพราะไม่มีใครติดต่อพวกเขาได้

แล้วก็รองเท้าที่ลอยน้ำขึ้นมา
นะคะนี่กู้ภัยและนักประดาน้ำก็ใช้เครื่องจักรในการที่จะลากรถกระบะสีดำคันนี้ขึ้นมาจากน้ำในพื้นที่บ้านเขาปูนนะคะ
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเย็นเมื่อวานนี้ อย่างที่บอกชาวบ้านเขาไปเจอเศษรถยนต์กับรองเท้าผู้หญิงลอยน้ำขึ้นมา
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ และนี่ค่ะเปิดประตูหลังทุบกระจกออกมาเนี่ยค่ะ
เจอสองศพนะคะผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งสภาพศพคือขึ้นอืดแล้วค่ะ
เบื้องต้นก็นำไปชนะสูตรตามกระบวนการนะคะทราบชื่อผู้ตายผู้ชายคือนายสามารถ
กำปังอายุสามสิบสามปีเขาเป็นผู้จัดการฟาร์มหมูในพื้นที่
ส่วนผู้หญิงเนี่ยคือนางสาวทัศนาทองแย้มวัยสี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโพในอำเภอนาดีค่ะ เอกสารประจำตัวและทรัพย์สินอื่นๆอยู่ครบทุกอย่างนะคะ
ญาติสองคนเนี่ยพอรู้เรื่องก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจเลยค่ะเพราะว่า
ประกาศตามหาผ่านทางโซเชียลตั้งนานหลังจากขาดการติดต่อไปเมื่อวันที่สามธันวาคมนะคะก็ไม่คาดคิดเลยว่าจะได้มาเจอในรูปแบบแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสพกบินบุรีสอบสวนเพื่อนๆและญาติผู้ตายก็รู้มาว่าสองธันวาคมเนี่ยทั้งคู่ไปงานเลี้ยง
แล้วก็ขาดการติดต่อกับญาติญาติไปเลยญาติเลยต้องมีการประกาศตามหาตัวกัน
เพื่อนร่วมงานก็บอกว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนต่างวัยที่สนิทกันแต่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไร
เบื้องต้นทุกคนสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุคือคงไปงานเลี้ยงแล้วเมาทั้งคู่
อาจจะขับรถแล้วก็พลัดตกลงไปในสระก็เลยทำให้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งตำรวจเองเนี่ยก็คาดการณ์แบบนั้นเช่นเดียวกันเพราะว่าจุดตรงนั้นเนี่ยอาจจะมืด
แล้วก็ไม่ค่อยมีคนสัญจรผ่านไปมาเท่าไหร่เลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
เบื้องต้นญาติฝ่ายหญิงก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแต่ว่าญาติฝ่ายชายติดใจนะคะ
อันนี้คือโพสต์ที่เขาประกาศตามหาค่ะเขาบอกว่านี่จัดฉากฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่า
ญาติฝ่ายชายคิดแบบนั้น ตำรวจสภกบินบุรีก็เลยลงพื้นที่หาหลักฐานค่ะ
ไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิดไล่เรียงเหตุการณ์เลย
ในภาพกล้องวงจรปิดนี่ค่ะตีสองสี่นาทีนะคะสามธันวาคมจะเห็นเลยว่ามีรถอยู่ทั้งหมดสามคัน
ผู้ตายคือนายสามารถกับนางสาวทัศนารถของผู้ตายคือกระบะสีดำนะคะ
จะเห็นว่ารถเก๋งคันตะกลางเนี่ยมีนายสามารถกับนางสาวทัศนานั่งอยู่
นางสาวทัศนาขับนายสามารถเป็นคนนั่งแล้วก็มีเพื่อนของนางสาวทัศนาอีกคนนึง
ก็คือนางสาวนิพาพรนั่งอยู่ที่ด้านหลัง แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงอะ
ขับรถคันสีขาวมาใช่ไหมคะ อืม อ่านี่แล้วเขา เขาเดินลงมาหากันนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทีนี้พอคือจริงเหมือนลักษณะมาเปลี่ยนรถกันนะคะ
อันนี้ทางคุณทัศนาลงมาแล้วคุณสามารถก็ลงมาเพื่อนก็ลงมา
ลงมากันหมดแล้วทีนี้คุณสามารถก็เดินมาที่รถของตัวเองคือกระบะสีดำที่จอดอยู่
มาขึ้นฝั่งคนขับ แล้วนางสาวทัศนามาขึ้นฝั่งที่นั่งข้างคนขับ
ส่วนนางสาวนิพาพรขับรถเก๋งอีกคันหนึ่งกลับไป
เท่ากับว่ากระบะสีดำคันนี้เห็นไหมคะมีคนสองคนนั่งอยู่คือ
นายสามารถกับนางสาวทัศนาเห็นไหมนายสามารถเปิดประตูฝั่งคนขับแล้ว
แล้วก็ขึ้นรถกันไป หลังจากนั้น ตีสองสิบเจ็ดนาทีสามธันวาคม
จะเห็นภาพรถกระบะของนายสามารถนะคะ
ขับผ่านกล้องไปตามถนนหนองอนามัยเขาปูนนี่ นี่คือภาพสุดท้ายค่ะพี่อุ๋ย
เพราะหลังจากนั้นไม่มีใครติดต่อทั้งคู่ได้อีกเลย
แล้วก็ไม่มีภาพตรงไหนจับภาพของคนทั้งสองได้อีกเลย
จนกระทั่งไปเจอรถจมอยู่ในสระน้ำนะคะ
ได้คุยกับพี่สะพ้ายของนางสาวทัศนาเขาบอกว่านางสาวทัศนาเนี่ยไปดูคอนเสิร์ต
แล้วก็ขับรถกลับกันออกมาเพื่อมาเอารถกระบะของฝ่ายชายแล้วขับตามกันออกมา
อันนี้คือได้ยินจากคำบอกเล่าของเพื่อนสนิทอีกคน
ซึ่งตัวเธอเองเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตค่ะ
ข้อมูลเดิมเขาก็ไปไปดูคอนเสิร์ตกัน ไปดูคอนเสิร์ตเสร็จแล้วเขาก็ออกออกมาเพื่อจะมาเอารถผู้ตายคนผู้ชาย จ้ะแล้วก็ไอ้นี่ อ่า เขาออกมาเพื่อจะไปไหนกันไปต่อ อืม มีรถใครนำหน้า จะไปกินไปกินต่อ ใช่ มีรถผู้หญิงคนตายอะนำหน้า แล้ว ผู้หญิง อืม คือเขาคนขับ

อยู่ในพลิกอัพเขาขับไป ได้เขาขับตามมา
ได้คุยกับเพื่อนสนิทของนางสาวทัศนานะคะเธอบอกว่าโอ้โหหลังจากเจอศพเพื่อนนะ

เธอบอกว่าเธอเห็นเพื่อนเดินลงมาจากรถด้วย

เธอก็เลยเชื่อว่าเพื่อนคงกลับมาบ้านแล้วแหละ
คือตั้งแต่ที่หายไปเธอก็พยายามตามหาเพื่อนตลอดนะ

ก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะจบเศร้าแบบนี้ค่ะ ก็บอกแจ๊กลับบ้านเถอะกูมารับมึงกลับบ้านนะกลับบ้านเรามึงไปอยู่ตรงไหน
ปกติมึงมึงก็ บอกกูตลอดกูก็หามึงเจอตลอดอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่เคยปิดเครื่องไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย นานไหมประมาณ ก็หาทุกวันอะจนเจอพวกหนูก็เป็นกลุ่มแรกที่เจอ กลับบ้านกลับถึงบ้านสองทุ่มก่อนวันที่จะเจอ วันนั้นกลับไปบ้าน
แล้วพี่พี่ลงรถพี่ที่บ้านเห็นมันลงด้วย

ก็กลัวอยู่แต่ว่าก็ดีใจที่ ที่มันกลับกับเราอย่างเงี้ย
เมืองต้นอย่างที่บอกนะคะว่าญาติฝ่ายหญิงไม่ติดใจ
แต่ญาติฝ่ายชายติดใจค่ะแต่วันนี้เขาก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
แค่ว่าติดใจจริงเรื่องการเสียชีวิตแบบนี้
เมืองต้นตำรวจสภกบินบุรีก็เลยบอกว่า
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็ผลชนสูตรทางนิติวิทยาศาสตร์

ถ้าพบพิรุษว่าเป็นการจัดฉากก่อเหตุฆาตกรรม
ก็จะเร่งหาหลักฐานติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ